พาคุณผู้ชมไปที่นครปฐมกันหน่อยนะคะ ผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วยมีอาการป่วยจิต
หายจากบ้านไปเอ๊ะหายไปไหนพอคนจะเข้าไปหาในบ้านปรากฏอ้าวไม่อยู่ในห้อง
เดินหาทั่วบ้านสุดท้ายนี่ค่ะ นอนตายอยู่ตรงนี้ อ้าว
เขาบอกว่าสภาพหน้าเนี่ยปูดบวมหมดเลยนะคะมีรอยช้ำที่รอบดวงตาด้วย
แล้วตรงท้ายทอยอะค่ะ มันยุบเข้าไปเลย ลักษณะเหมือนถูกตีด้วยของแข็งนะคะ ตำรวจสภกระตีบจังหวัดนครปฐมแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ ตรงนี้เป็นบ้านอยู่ในตำบลสระพัฒนาในอำเภอกำแพงแสนค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวผู้ตายคือนายพนมนะคะอายุห้าสิบแปดปี
สภาพเนี่ยคือไม่ได้สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นหน้านี่บวมปูดไปหมดเลย
มีรอยช้ำรอบตาและตรงไทยทอยก็ยุบด้วยเสียชีวิตอยู่ที่ครัวหลังบ้านค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายวันที่ สิบสาม มีนาคมเมื่อวานนี้นะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าบ้านผู้ตายเนี่ยอยู่ติดริมถนน
ด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งจอดอยู่
ใกล้เคียงกันมีเก้าอี้ไม้ที่ผู้ตายมักจะเอามานั่งเผาฟืน
แล้วก็ยังมีเศษไม้ที่เอาไว้ใช้ทำกองฟืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะคะ
ดูรอบบ้านแล้วเนี่ยไม่เจอใครพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เลย
ไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านก็เล่าบอกว่า
นายพนมคนนี้เขาก็จะอาศัยอยู่คนเดียวนี่แหละที่บ้านหลังนี้มีอาชีพรับจ้างทั่วไป พฤติกรรมหลักๆคือชอบกินเหล้าค่ะ พอกินเหล้าแล้วก็เอะอะโวยวายเสียงดังเป็นประจำก็ได้ยินมาว่ามีอาการ
เที่ยงสักเที่ยงวันที่สิบสองมีนาคมได้ยินเสียงเขาร้องโอดโอยเหมือนเจ็บอะค่ะ
อยู่ที่ครัวหลังบ้าน ร้องอยู่ชั่วโมงหนึ่งได้
แล้วเสียงก็เงียบไปเธอก็ไม่ได้เอกใจว่านายพนมเป็นอะไรหรือเปล่า
จนวันที่สิบสามมีญาตินายพนมมาหาที่บ้านหาก็ไม่เจอ
แต่เดินเข้าไปในครัวเท่านั้นแหละค่ะเจอเป็นศพเลย
ตอนแรกเขาบอกว่าเขามีโรคประจำตัวหรือเปล่า
อาจจะกินเหล้าหนักแล้วก็เลยเสียชีวิตไหม
ได้ยินเสียงร้องควนคางเป็นเสียงเสียงร้องโอดโอยอะค่ะร้องแบบอืม
เหมือนร้องเหมือน ก็เหมือนเมายาหรืออะไรสักอย่าง
เราก็ไม่รู้ไงคะว่าเขาเป็นอะไร ร้องอยู่นานครับ นานค่ะ
นานอยู่ค่ะ เป็นชั่วโมงอยู่ ชั่วโมง
เหมือนเมายาเมาเหล้าอะไรประมาณนี้ค่ะเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างอื่น
แล้วเราเห็นว่ามีใครเดินเข้าออก ไม่มีค่ะไม่มี
ตอนเช้าที่เขามาเรียกกันเขาถึงมาเห็นเขาถึงมาเจอ
ทีมข่าวเราก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ
จะได้รู้ว่าเอ๊ะมีคนเดินเข้าบ้านหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ตรวจสอบแล้วกล้องวงจรปิดวันที่ สิบสอง มีนาคมไม่เห็นภาพอะไรแต่มีเสียงค่ะเนี่ย
คุณผู้ชมลองฟังนะคะ
เนี่ยค่ะมีเสียงร้องมีเสียงร้องเฮ้ยเนี่ยเสียงคนไม่แน่ใจว่า
เป็นเสียงคนตายหรือเปล่าอะนะคะเขาบอกเป็นช่วงเวลาเที่ยงถึงสี่โมงเย็นอะ
ได้ยินเสียงนายพนมร้องโอดโอยแต่เสียงมันจะสูงสูงหน่อยโอ๊ย
แบบเหมือนเสียงผู้หญิงอะค่ะ ลักษณะเหมือนพูดคนเดียว
ตอนสี่โมงสิบสองนาทีเนี่ยค่ะตอนนี้เลยเนี่ยจะได้ยินเสียงร้องถี่มากขึ้น
ดังขึ้นด้วยร้องอยู่ประมาณสักยี่สิบครั้งได้
แล้วเสียงก็เงียบไปตอนสี่โมงครึ่ง

เราคุยกับพี่สาวของผู้ตายนะคะคือพี่สาวเนี่ยเดินทางมาที่บ้าน
เพื่อทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณก็ใช้เวลาแค่ไม่นานนะคะ
แล้วก็ขึ้นรถกระบะไป เธอก็เล่าบอกว่าน้องชายเป็นผู้ป่วยจิตเวช
ก็อยู่บ้านนี้คนเดียวปกติเธอจะจ้างน้องชายไปช่วยให้อาหารกุ้ง
แล้วก็รับจ้างจับกุ้งทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ย
น้องชายไม่ได้ออกไปทำงานพอมีชาวบ้านมาตามก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
แต่ดูจากประตูบ้านเนี่ยมันมีร่องรอยถูกงัดแถมพระพุทธรูปที่บูชาก็หายไปสององค์ด้วย
ก็เบื้องต้นรู้มาว่ามีเรื่องแปลกในการตายครั้งนี้คือสองอย่าง
ยังไม่ได้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่ามีทรัพย์สินอย่างอื่นที่หายไปหรือเปล่า
หว่านอาหารให้อยู่ เมื่อวานไม่ได้ไปหว่าน แต่ แกไปขอผงซักฟอกอะ ขอตังค์ซื้อผงซักฟอกจะ มาซักผ้า ก็นึกว่าเขาเมาเหล้าแล้วก็นอนเหมือนทุกทีอะเนาะเขาเมาแล้วเขาบางทีเขาก็เบี้ยวไม่ไปหว่านเราก็หว่านเอาเอง เออ แต่วันนี้เราจะใช้มอเตอร์ไซค์ไงให้เขาไปทอยกุ้งให้ไง อืม จะไปจับกุ้ง บอืม อืมอืม อืม อืมจะมาตามไปช่วยจับกุ้ง คืนนี้แล้วมาเจอตั้งแต่กี่โมงคะว่าเขา เสียชีวิต่าย โมงบ่ายโมง
ล่าสุดนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมก็ลงพื้นที่
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนึงค่ะ
โดยเฉพาะตรงจุดที่นายพนมล้มลงเสียชีวิตนะคะ
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นค่ะ เขาบอกว่า
นายพนมน่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ใช่เป็นการฆาตกรรม
ส่วนแผลที่หัวที่ว่าไทยทอยมันยุบเข้าไปอะค่ะ
น่าจะเป็นการลื่นล้มหัวกระแทกพื้นมากกว่า
แล้วก็ที่มีเลือดออกอยู่ตรงจุดที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
น่าจะเป็นเลือดที่ออกจากจมูก
ชนะสูตรเนี่ยเห็นว่าผู้ตายเป็นโรคตับแข็งด้วย
เวลาถูกกระแทกแรงเนี่ยมันจะเกิดอาการสำลักเลือด
แล้วก็เสียชีวิตอันนี้เป็นข้อมูลจากทางแพทย์นะคะ
ส่วนทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าผู้ตายเอาพระเครื่องไปขายเพื่อซื้อเหล้าดื่มหรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นพระเครื่องราคาแพงอะไร
ก็ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว

ชุดสืบสวนสพกระติกบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบพยานแวดล้อม
แล้วก็กล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
เพื่อจะดูว่ามีการทะเลาะมีการวิวาทหรือว่ามันมีเหตุอื่นนอกจากอุบัติเหตุหรือเปล่าค่ะ